ภาพวันนี้จะดูเหมือนว่าตลาดตลาดเงินนะครับมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก
เมื่อวานนี้ดูเหมือนกับอังกฤษเนี่ยปอนด์มีการอ่อนค่าทำสถิติใหม่เลย
ก็เป็นลักษณะการแข็งค่าต่อปอนด์นะฮะพูดง่ายๆคือตอนนี้
กระแสเงินมันไหลไปไหลมามากมายเลยครับพี่นิด
อันนี้อีกอันหนึ่งผมมองก็คือเรื่องจากค่าเงินแล้วเนี่ย

ทองบาทเราเนี่ยผมว่า สองหมื่นสองพัน นี่ขึ้นมาละ ครับ
ในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย
ราคาเราเราไม่เคยสูงขนาดนี้มาก่อน นะฮะอืมครับผม
ประเด็นตรงนี้มันเหมือนกับว่าภาพของตลาดเนี่ย
ทุนกังวลในเรื่องของการออกจากอังกฤษ
อังกฤษออกจากยูโรออกมาตรงเนี้ยนะฮะ
มันดูเหมือนกับว่าทุกคนก็มองไปหาสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย
ค่าเงินไหนที่มีความแข็งแรงก็จะย้ายเม็ดเงินเข้าไป
ตอนนี้ก็จะเห็นว่าดอลลาร์ก็แข็งค่า อืม
ญี่ปุ่นเยนก็เป็นลักษณะการแข็งค่า
อันนี้มองยังไงบ้างครับ
ตลาดเนี่ยนะครับมีการเรียกว่าปรับตัวในสัปดาห์หนึ่งนะครับ
หลายท่านเนี่ยถ้าดูในส่วนของทีวีโทรทัศน์แล้วเห็นตัวเลขวิ่งต่างเนี่ย
จะรู้สึกว่าเอ๊ะการโหวตเนี่ยของอังกฤษเนี่ย
แต่จริงๆแล้วมันคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น ซึ่งอันนี้มันน่าจะยาวต่อเนื่องไปเป็นปีๆ ถูกต้องถูกต้องครับ
การลงทุนต่างๆในช่วงนี้จะชะงักงัน ครับ เพราะว่าคนเนี่ยต้องการดูครับว่าในเรื่องของผลทางด้านภาษี นะครับ
ผมไม่ต้องโดนชาร์จภาษีอะไรพิเศษนะเพราะถือเป็นเพื่อนฝูงกัน นะครับ
แต่ตอนนี้พอคิดจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนใจแล้วเนี่ยภาษีก็จะต้องเปลี่ยน นโยบายในเรื่องของการเงินเปลี่ยนไง อืม ครับ
ถ้าเราดูเนี่ย สองสามวันนี้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
นะครับ ในส่วนของธนาคารกลางของสหรัฐเองเนี่ยมีรายงาน
ที่เขาบอกว่าปีนี้น่าจะอย่างน้อยน่าจะขึ้นสักหนึ่งครั้ง

เพราะว่าในเรื่องของตัวเลขต่างผลกระทบเนี่ย
เอ๊ะมันอาจจะทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะ
ไม่ว่าเรื่องของอัตราว่างงาน

อาจจะเปลี่ยนไปทิศทางที่ไม่ดีไง
ในการลงทุนในประเทศอื่นด้วย
ฉะนั้นเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่ได้จบง่าย
ผมถึงบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นทีนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยนะครับคนไทย

เราเราซื้อของของประเทศอังกฤษอะ
แล้วเราจะต้องเอาเงินเนี่ยไปแลกเปลี่ยนนะครับ

ก็ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าคนไทยเนี่ยอยากที่จะซื้อปอนด์เนี่ยนะครับ
เราต้องดูฝั่งที่เขาเรียกว่าฝั่งขายนะอย่างงงนะ
เวลาเราเห็นเนี่ยเราไปที่ธนาคารเนี่ยเขาจะมีราคารับซื้อกับราคาขาย
ในแง่ของเราคนไทยนะ เราอยากได้ปอนด์เนี่ยเราต้องดูฝั่งราคาขาย
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เทียบเท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดห้าหก หมายความว่าเราต้องเอาเงินเนี่ย

สตางค์ไปแลกได้หนึ่งปอนด์ นะครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าคาดการณ์กันว่าเงินบาทนะครับจะแข็งค่าขึ้น

เพราะฉะนั้นเราจะใช้เงินบาทน้อยลงไปเรื่อย

แนวโน้มเนี่ยยังเป็นลักษณะการอ่อนค่าของปอนด์อยู่

วันนี้เราคงอาจจะ พูดถึงแต่ได้เล็กน้อยเท่านั้น

โดยสรุปนะฮะภาพรวมตอนนี้มันเหมือนกับว่า

แต่ยังมีลักษณะเป็นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าจะทำธุรกิจทำ
รวมถึงการวางแผนที่จะลงทุนด้วย
ซึ่งวันอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตว่า

แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ ครับ

สิ่งที่ต้องจับตามองเลยจริง

จะเรื่องภาษีไหนจะเรื่องค่าเงิน
น่าจะแข็งค่าขึ้นบาทเราก็น่าจะแข็งตัวขึ้นเหมือนกัน
และคนหันไปเทลงทุนในสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำอย่างทองคำกันหมดนะคะ
ซึ่งตอนนี้ศูนย์วิจัยทองคำเขาวิเคราะห์กันออกมาคร่าวแล้วว่า
ทองคำอาจจะพุ่งขึ้นไปได้ถึง สองหมื่นสี่ร้อย บาท ขอ สองหมื่นสี่พัน บาทเลยก็ว่าได้
เพราะฉะนั้นนักลงทุนเล็งกันดีก็แล้วกันค่ะ